แต่ว่าเมนูที่ดิฉันจะพาไปทานต่อไปเนี่ยมันแปลกแล้วมันทานได้จริง
มีปลาดาวมีแพงต้อนมีทรายอะไรไหม
ไม่มีแต่ว่าเมนูอย่างหมูปิ้งชิดซ้ายไปเลยนะคุณ
เพราะเมนูปิ้งย่างที่จะนำเสนอต่อไปนี้
มันแปลกแต่กินได้อร่อยจริงค่ะ

ถูกต้องแล้วเพราะว่ามันคือเมนูเนื้อจราเข้ปิ้งนมสดค่ะคุณ
ขายอยู่ที่ริมกว้านพยาวตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะคะ
แล้วก็ถือว่าเป็นเจ้าแรกในจังหวัดพยาวเลยก็ว่าได้นะร้านนี้นะ
เพราะว่าที่นี่ไม่เคยมีใครขายแบบนี้มาก่อนเพราะมันแปลก
ก็เลยทำให้มีลูกค้าที่เดินทางมาเจอมาต่อคิวซื้อกันเพียบเลย
เพราะว่าอยากจะลิ้มลองความแปลกใหม่อย่างเนื้อจราเข้
เพราะว่าจะบอกว่าหาทานยากไหมก็ยากอยู่นะ
แต่ว่าคือที่นี่เป็นเจ้าแรกด้วยนะคะ
ซึ่งเวลาปิ้งเนี่ยเนื้อจราเข้ที่ปิ้งอยู่บนเตามันจะส่งกลิ่นหอมลอยไปเตะจมูกคนที่เดิน
คือลูกค้าบางคนเขาบอกว่าตอนแรกคิดว่าเป็นไก่ปิ้ง
มันคล้ายไก่ปิ้งก็เลยอยากจะลองซื้อมาทานดูว่าตกลงแล้วเนื้อจราเข้กับเนื้อไก่เนี่ยมันจะเหมือนมันจะแตกต่างกันยังไงบ้าง
บางคนก็แวะมาดูนะดูอย่างเดียวเพราะยังไม่กล้าทาน
ขอทำใจแป๊บหนึ่งก่อนแต่เห็นคนข้างทานเฮ้ยอ้าวลอง
สักไม้หนึ่ง ก็มีเหมือนกันนะคะ คือร้านนี้เขาจะใช้เนื้อจระเข้ทุกส่วนมาทำแล้วเนื้อจระเข้มันจะมีความหวานอร่อยอยู่แล้วมันก็คือมันจะไม่ได้เหนียวจนเกินไปแต่ก็ไม่ได้นิ่มเท่ากับเนื้อไก่นะครับ
ทางร้านเขาก็จะมีการปรับสูตรนิดๆหน่อยๆให้มันเข้ากันนะคะอย่างการที่มีสูตรหมักนมสดแบบนี้ก็จะต้องมีการผสมเครื่องเทศเครื่องปรุงรสที่เป็นสูตรลับเฉพาะของทางร้าน
ก็ถือว่าเป็นเมนูใหม่ที่ตอนนี้ได้รับความนิยมมากแล้วก็ได้รับกระแสตอบรับดีมากจากลูกค้านะคะส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาลองแล้วเนี่ยอร่อยจนกลับมาซื้อซ้ำกันอีกนะคุณนะก็เลยทำให้ร้านนี้เนี่ยมีลูกค้ามาอุดหนุนกันตลอดเลยแน่นมากเลยนะคะ
เดินกลับมาซื้ออีกสิบไม้ไปเลย นั่นไงนั่นไงติดอกติดใจกันเป็นแถว ใช่แล้วบางคนอะไรที่ว่ามันแปลกแต่ว่ามันทานได้จริงๆนะลองชิมดูแล้วเฮ้ยอร่อย

แล้วเมนูสูตรนี้ไม่เคยเห็นที่ไหนนะ จระเข้ ปิ้งนม สดเนี่ย เออ เป็นปิ้งนมสดใช่ไหม
แปลกดีเหมือนกัน เคยเห็นแต่จราเข้หันเป็นตัวตัวหมุน จราเข้หันจราเข้เนื้อจระเข้บาร์บีคิว
เคยเห็นแต่อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งสูตรที่เป็นเคล็ดลับของเขาเลย